เรื่องของโควิดหน่อยค่ะคุณผู้ชมรู้สึกไหม

คุณผู้ชมจะติดโควิดเพิ่มมากขึ้น

บางนักวิชาการก็บอกป่วยเป็นหมื่น

แต่ว่าตัวเลขที่ออกมาผ่านสื่อที่เราเห็นกันเป็นหลักพัน
ทีนี้เรื่องนี้เนี่ยพอมันมีเอกสารหลุดมาเนี่ย

เขาก็เอาเอกสารที่ลงวันที่สามสิบมิถุนา

เอกสารนี้มันมีอยู่ทั้งหมดแปดข้อ
ซึ่งเป็นการแจ้งให้นายแพทย์สาธารณสุขทุกจังหวัด
เตรียมพร้อมรับมือโควิดสิบเก้าระลอกใหม่ค่ะ
แล้วจะมีแนวโน้มผู้ป่วยเพิ่มสูงขึ้น

ใช่ค่ะนี่คุณผู้ชมแปดข้อที่สรุปสั้นเนี่ย
ก็คือเหมือนกับว่าให้เตรียมสำรองเตียง

ดูเรื่องระบบการรับส่งต่อผู้ป่วย
สำรวจยาสำรวจเวชพันธ์อุปกรณ์ป้องกันการติดเชื้อ
และบุคลากรทางการแพทย์เองก็ต้องป้องกันตนเองด้วย
ประชาชนก็อย่าประมาทกาดอย่าตกนะ

แล้วก็ลงชื่อประหลัดกระทรวงสาธารณสุข
ก็คือนายแพทย์เกียรติภูมิวงรจิตนั่นเอง
กลายเป็นเอกสารหลุดที่โซเชียลเข้ามาแชร์กัน
ทีนี้มันก็ต้องระวังตัวเองแหละค่ะคุณผู้ชม
รวมถึงเมื่อวานคุณหมอยงก็มีโพสต์ใช่ไหม

อย่าเพิ่งชะล่าใจนะว่าเจ็ดวันแล้วมาใช้ชีวิตปกติ
เพราะมีโอกาสแพร่เชื้อได้ให้หยุดพักรักษาตัวให้ครบสิบวัน

คนที่ได้ติดตามได้อ่านข้อความในเอกสาร
ตีความไปหลายอย่างไงคุณหนึ่ง
หรือสองก็แค่เป็นการเตือนเตือนให้เราอย่าประมาทเหมือนเดิม

รัฐหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องปิดบังข้อมูลอะไรไว้หรือเปล่า
ทำไมไม่ชี้แจงเอกสารตรงนี้รอให้มันหลุดออกมา
อันนี้เป็นคำคอมเมนต์วิภาควิจารณ์ของคนที่เข้าไปดูนะ
ใช่ค่ะแล้วเห็นบอกว่าเดี๋ยวมันจะไปพีคคือเดือนกันยายน
เดือนกันยายนตอนนี้มันเดือนอะไรเองอะคะ

คือโควิดระบาดหนักจนทำให้นายแพทย์สาธารณสุขลำปางนะนะ

ผู้ป่วยใหม่สี่ร้อยสามสิบแปดราย
แล้วทำให้โรงเรียนดังในลำปางเนี่ยโรงเรียนบุญยวาสวิทยาลัย
ต้องเปลี่ยนแปลงรูปแบบการเรียนการสอนนะคะ

พูดง่ายก็คือปิดเรียนร้อยเปอร์เซ็นต์
จนถึงวันพรุ่งนี้หกกรกฎาคม

ในกลุ่มครูแล้วก็นักเรียนของโรงเรียนบุญวาสนะคะ
คุณผู้ชมมีความคิดเห็นประการใดนะ
เกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์โควิดสิบเก้านะ
เพราะว่าตอนนี้หลายคนก็บอกพูดกันหนาหูเลยนะ
โควิดจะกลับมาระบาดอีกแล้วนะครับ

เตรียมชงสอบคอชุดใหญ่ในการเรื่องของการปรับมาตรการด้วยนะคุณ
ปรับมาตรการลดวันกักตัว
แล้วก็แจงปมข้องใจคุณอนุทินกักตัวด้วย

เห็นเมื่อเช้านี้นะฮะทางด้านของนายแพทย์โอภาษย์
การกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคให้สัมภาษณ์คุณ
ถึงความชัดเจนระยะเวลากักตัวของผู้ป่วยโควิด สิบเก้า
เพราะว่าเหมือนมีข้อความออกมาบอกให้กักตัวสิบวันใช่ไหม
เออแต่เดิมกำหนดให้กักตัวเจ็ดวันเจ็ดบวก

คือกักตัวเจ็ดวันและสังเกตอาการอีกสามวัน
ล่าสุดคณะกรรมการวิชาการได้ปรับลดลงเหลือ ห้า วัน
บวกอีกห้าในการสังเกตอาการ
อันนี้จะเป็นการนำเสนอห้าบวกห้า
เข้าที่ประชุมสบคชุดใหญ่พิจารณาในวันที่ แปด กรกฎาคมนี้

ค่ะวันศุกร์เดี๋ยวรอดูความคืบหน้าเพิ่มเติมด้วย
เพราะว่าพอตอนนี้สามารถถอดหน้ากากได้ตามความสมัครใจ
มันก็ทำให้ตัวเลขผู้ติดเชื้อมาเพิ่มขึ้น
ใช่แล้วคือบางคนเขาติดโควิดไปแล้ว